ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับวันที่ไม่คาดฝัน
เมื่อเกิดขึ้นกับใครแล้วก็มักนำความทุกข์มาให้

และครอบครัวที่มาร่วมรายการในวันนี้ครับ
พวกเขายังคงได้รับผลกระทบจากวันที่ไม่คาดฝันอยู่
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันครับ

มันเป็นวันที่ผมต้องจดจำไปตลอดชีวิต
วันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นวิกฤตของชีวิตผม
มันทำให้ลูกกับเมียผม ต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างลำบากลำบลมาถึงทุกวันนี้

อยู่ด้วยกันมายี่สิบกว่าปีแล้ว
ผมมีลูกด้วยกันทั้งหมดสี่คน
คนโตชื่อนุอายุสิบเก้าปี
คนที่สองชื่อเนยอายุสิบห้าปี
คนที่สามชื่อนิวอายุสิบสามปี
คนที่สี่ชื่อโนงอายุสิบเอ็ดปี
สมัยก่อนผมมีอาชีพดึงสายไฟแรงสูงและแรงต่ำ
เดินสายไฟฟ้าตามหมู่บ้าน
ทำงานเดือนหนึ่งก็ได้ประมาณ เก้าพัน กว่าบาท
ส่วนเมียผมก็ไปทำงานตัดสมุนไพรแถวบ้านนี่แหละ

ให้แก่กลุ่มสมุนไพรบ้านดงบัง

มาล้าง ตาก อบ
ก็ให้ค่าแรงวันละสองร้อยห้าสิบ

พอได้ส่งลูกไปเรียนหนังสือ พออยู่พอกิน
ครอบครัวของผมมาเกิดวิกฤตเมื่อปีหกสามเดือนเมษายน
วันนั้นผมขี่มอเตอร์ไซค์กำลังจะกลับบ้าน เกิดมือชา
อาการมือชาเป็นมาก่อนนั้นประมาณเดือนหรือสองเดือน
ปวดชาทั้งแขน ผมก็กินยาบรรเทาการปวด
แต่อยู่มาขับรถกลับบ้าน มันเกิดอาการหนักบังคับรถไม่ได้
ก็เลยรถลงถนน
คนมาพบเห็นก็เรียกรถกู้ภัยมาเอาผมไปโรงพยาบาล
พอฉันรู้ข่าวฉันก็รีบไปโรงพยาบาล
หมอบอกว่ากระดูกเขาทับเส้นปลายประสาท
หลังจากผ่าตัด หมอให้พักฟื้นไปถึงหกเดือนหรือหนึ่งปี

หนูกับน้องๆแล้วก็พี่นุก็ผัดกันดูแลพ่อค่ะ

เวลากลับมาจากโรงเรียนได้มาช่วยแม่ดูแลพ่
ครับ
ฉันก็ต้องดูแลเขา เวลาอาบน้ำฉันก็อุ้มเขาไป
เวลาจะเข้าห้องน้ำก็อุ้ม
ช่วงนั้นเมียผมก็ต้องหยุดงานเพื่อมาดูแลผม
เงินทองไม่มีพอใช้จ่าย
พอพ่อกับแม่ทำงานไม่ได้เงินก็ไม่ค่อยมีใช้
เวลาข้าวหมดก็ไม่มีเงินซื้อค่ะ
บางวันผมกับพี่ๆไม่มีเงินไปโรงเรียน
ผมกับพี่ๆต้องหยุดเรียน
แม่ได้ไปกู้เงินสหกรณ์มาครับกู้มาสองหมื่นครับ
กู้มารักษาพ่อ แล้วก็เอาเป็นค่ากินค่าอยู่ภายในบ้านครับ
ตอนนั้นฉันเครียดมากเหนื่อยมากจะต้องไปทำงานไหนจะต้องดูแลแฟน
ผมเห็นว่าที่บ้านมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองเป็นหนี้เป็นสินเขา
ผมก็เลยต้องแบ่งเวลาช่วงเวลาที่ไม่ได้ไปเรียนหนังสือครับไปทำงานครับ
ช่วยพ่อแม่ หาเลี้ยงครอบครัวครับ
ก็มาทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้าที่พ่อเคยฝากไว้ครับ
ก็มีหน้าที่ปีนเสาไฟภาษาแรงสูงครับติดตั้งหม้อแปลงครับ
ไอ้หนูลูกชายคนโตฉันมันได้ค่าจ้างวันละสามร้อยกว่าบาท
มันก็เอามาให้แม่ซื้อข้าวซื้อกับข้าวในบ้าน
บางวันผมไม่สบายผมก็ต้องไปครับ
ถ้าผมไม่ไปทำก็ไม่มีรายได้มาช่วยครอบครัวครับผม
ตอนนั้นผมเครียดมาก ไปทำงานไม่ได้เลี้ยงดูเขาไม่ได้
เรารู้สึก ว่าเราเป็นภาระของลูกและเมียต้องมาลำบาก
ไปช่วยเก็บสมุนไพรนำไปล้าง และนำไปตาก ตากเสร็จแล้วก็นำไปอบ
แล้วก็นำใส่ถุงไปส่งโรงพยา

ที่หนูกับน้องไปช่วยแม่ทำงาน
จะให้แม่ทำงานเสร็จเร็วๆแล้วก็ช่วยแบ่งเบาภาระแม่ด้วย ผมอยากมีเงินสักก้อน
หนึ่ง เพื่อเอาไปใช้หนี้เขาให้หมด ถ้าหนี้หมดครอบครัวก็จะดีขึ้นทำงาน
พอกินพอใช้ไม่ต้องไปส่งดอกเขา ถ้ามีเงินเหลือจากการใช้หนี้
แล้ว ผมจะเก็บไว้ให้ลูกเรียนหนังสือ
หนูก็อยากให้พ่อหายเร็วๆเพราะว่าตอนนี้พ่
ขอต้อนรับครอบครัวของพ่อนกจากจังหวัดปราจีนบุรีครับสวัสดีครับพ่อแม่สวัสดีครับ

นกนี่จริงแล้วนี่ก็คือเป็นเสาหลักของครอบครัวใช่ไหมฮะ
แต่มันมาเกิดอุบัติเหตุในช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมาเนี่ยเหรอครับ

มือชาแล้วก็ขับรถก็จะกลับบ้าน มาใกล้จะถึงบ้านแล้วนี้มันรถล้มอุบัติเหตุก่อน
แล้วยังไงครับพ่อก็คือไม่ได้ชนกับใครไม่ได้ใดทั้งสิ้นคือขับรถและล่วงข้างทาง
ครับลงมันแบบชามือชาขา
ทางมันโค้งมันบังคับเลี้ยวไม่ได้ กระเด็นไปติดต่อไม้รถมันก็ทับผมนอนทับอยู่ในหลุมตอไม้พอดี
แล้วถึงกับสลบไหมพ่อหรือว่าไม่ ก็ผมไม่แน่ใจไม่รู้เหมือนกันว่าแต่เจ้าที่เขามาช่วยว่ารถมันทับอยู่
ผมไปรู้ตัวอีกทีว่าอยู่โรงพยาบาล คุณหมอว่าพ่อเป็นอะไรครับ ตอนแรกก็หมอก็ยังไม่รู้อะ
เขาก็กลับมาบ้านก่อนนี่มันปวดมือชามือทนไม่ไหวมันปวดแสบปวดร้อนมันทนไม่ไหวยกไม่ขึ้น
ผมก็กลับไปหาหมออีกเที่ยวหนึ่งอีกครั้งหนึ่งให้หมอให้นอนพักประมาณคืนสองคืนเขาก็ตรวจหาไม่เจอเลยเขาไปเข้าเครื่องอันนั้น
เดือนถึงหกเดือน พ่อครับแล้วก่อนที่พ่อจะเป็นอย่างนั้น
ก่อนที่พ่อจะลงข้างทางจริงอาการเตือนอะไรมันมีบ้าง
ก็มีมันจะปวดเนี่ยเป็นทางเส้นแบบปวดเป็นเส้น
แล้วก็กินยาแก้ปวดธรรมดามันก็หาย
พอนอนตื่นมาตื่นเช้าก็ไปทำงานเหมือนเดิมประมาณได้
ประมาณสักเดือนหนึ่งถึงสองเดือนเนี่ยก็มาเกิดเหตุอย่างนี้
ถ้าไม่มีคนช่วยวันนั้นถึงรอดก็เดินไม่ได้

วันนั้นที่เกิดอุบัติเหตุนะแม่แม่นอมแม่แม่อยู่ที่ไหนครับ

นอนอยู่ที่บ้าน เพราะมันเป็นช่วงกลางคืนแล้ว แล้วแม่รู้ข่าวได้ยังไงครับ ค่ะ ค่ะ
คนข้างบ้านขับมอไซค์ไปบอกค่ะ
เขาเคยมีอาการแบบนี้ให้แม่ได้เห็นก่อนไหมครับ

เขามีอาการปวดชาค่ะ ประมาณสองเดือนแล้วกินยาซื้อยามากินตลอด
ตอนไปเจอภาพแรกเห็นพ่อฟื้นยังครับแม่
ยังไม่ค่อยฟื้นค่ะ แต่ตาเหลือกเฉยๆค่ะแต่พูดไม่ได้

บอกว่าให้พักฟื้นห้ามทำงานหนัก
เพราะตอนนี้ยังเอียงไปอย่างนี้ยังไม่ค่อยได้เลย

ถ้าหมดแรงก็จะปวดจนดึกมากหนาวจะปวด
เพราะว่ามันมีเหล็กแล้วปวดแล้วก็

เขาบอกว่าถ้านั่งอยู่แล้วใครไปแกล้งบิดคอไปแล้วเนี่ย
หักแล้วตายทันทีเพราะว่ามันเหลือไม่เยอะแล้วมันจะหัก
ผมก็ไม่รู้นะประมาณสี่หรือสี่หรือห้าซี่ผมไม่รู้
หมอก็บอกเอาผ้าหมาพันรองไว้ให้ข้อข้อ

ยังปวดอยู่แต่ว่าเดินไปนานนี่อาจจะขานี่จะเปี้ยไปเลยนะ
ตอนนี้ต้องโอนไปเป็นหน้าที่ของแม่นอม
นอมแล้วตอนนี้แม่ต้องทำอะไรบ้างอะครับ
จากรับจ้างทำสมุนไพรจากสวน
ที่แม่ไปเก็บนั่นมันคือชื่ออะไรครับสมุนไพรอะไร

ทำวันหนึ่งกี่ชั่วโมงอะคะแม่

เขามีให้ทำทุกวันไหมครับแม่

ไม่มีเราก็ไปทำข้างนอก ทำหลุมต้นไม้ค่ะ

เหมาเป็นหลุมหลุมละบาทห้าสิบค่ะ
แต่เป็นไล่ของคนอื่นเป็นที่ของคนอื่น
แล้วเราก็ใช้แรงงานอย่างนี้นะครับ

ก็จากแม่คนเดียวเนี่ยนะประมาณเก้าพัน

ตอนนี้ก็จะได้มาอีกแรงหนึ่ง
ช่วงที่รักษาพ่อเนี่ยแม่ก็เลยตัดสินใจว่า
เอาเงินที่ไหนเป็นค่ารักษาพยาบาล

เขาให้ส่งเป็นเดือนเดือนละพันห้าค่ะทั้งดอกและต้น

ก็อึดอัดครับเคยทำงานได้เคยได้เงินใช้

แต่นี่เราไม่มีเงินทำงานอยากกินอะไรก็กินไม่ได้
มีแค่นั้นกินแค่ไหนก็กินแค่นั้นไม่กินมาก

บางครั้งไปเรียนก็ไม่มีตังค์ไปกินขนมกันนะ

นุก็ดีเป็นพี่คนโต

ครับ ผมเรียนอยู่นครนายกครับผม

รับจ้างครับที่ทำงานไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยครับ

ตอนที่ผมขึ้นแล้วครับได้วันละสี่ร้อยครับผม

เด็กแล้วลูกช่วยอะไรกันบ้างในบ้าน
ช่วยแบ่งเบาหน้าที่กันยังไงกันบ้างครับ

กลับจากโรงเรียนก็ไปช่วยแม่ทำงานที่กลุ่มค่ะ
ไปช่วยแม่ตัดสมุนไพรมามาล้างแล้วก็เอาไปตาก
หยุดเสาร์อาทิตย์ก็ไปรับจ้างกรอกถุงค่ะ
กรอกถุงดำอะค่ะกรอกแกบดำใส่ถุง

เขาให้ร้อยถุงได้สี่สิบบาทค่ะ

สองร้อยค่ะได้สองร้อยถุง

แล้วก็ช่วยล้างจานหุงข้าวทำงานภายในบ้านเหมือนกันค่ะ

ช่วยแม่ตัดสมุนไพรครับ
บางทีเขาก็เรียกไปเลี้ยงน้องครับ

แล้วช่วงที่พ่อป่วยเนี่ย

มีใครดูแลพ่อยังไงกันบ้างอะคะลูก

แล้วก็ช่วยใส่เสื้อผ้าแทนแม่
คือตอนนั้นพ่อไม่สามารถที่จะช่วยดูแลตัวเองได้เลย

ก็ต้องมีคนดูแลอย่างนี้ใช่ไหมครับ

เป็นเดือนกว่าสองเดือนก็จะเดิน ได้ เดินไม่ ได้
เห็นบอกว่าบางทีพ่อไปเข้าห้องน้ำต้องอุ้มกันไป

แล้วเวลาพ่ออาบน้ำอาบท่ากันก็คือ
อาบนอกบ้านก็ตุ่มน้ำทั้งนอกครับ

ข้างกันห่างประมาณสักสองเมตรถึงสามเมตร
สภาพห้องน้ำที่บ้านตอนนี้มันเป็นยังไง
มันเป็นห้องน้ำที่ว่ามุงด้วยหลังคา

แต่มันก็มีร่องมีรู

เพราะมันเป็นไม้ทำให้สองชั้นเผื่อน้ำท่วมด้วยไง
เอาอย่างนี้เวลาเข้ากลางวี่กลางวันอย่างนี้ครับ

ตรงหลังคาน่ะถ้าเกิดว่าเวลาหน้าฝนอย่างนี้

ก็เปียกนั่งกันนั่งถ่ายก็ต้องเปียก

งานงานสำเร็จงานเสร็จก็ต้องทนเปียกเพราะว่าลุกไม่ได้ต้องทนเปียกเปียก
เปลี่ยนชุดใหม่ผ้าใหม่เอา แม่ก็ต้องกางร่มเข้าห้องน้ำด้วยเหรอแม่เหรอ?
เวลาแม่ไปนั่งถ่ายนั่งขับถ่ายอย่างเงี้ยเหรอ จ้ะ โอ้ดูทุลักทุเลเนอะ
ต้องกางร่มกันไปอย่างนี้คือมันมันใช้อย่างนี้มากี่ปีกี่เดือนกันแล้วนะครับ

ข้างบนเนี่ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่อีตรงที่ล้อมรอบเนี่ย
แล้วโดยเนี่ยแล้วดูสิลูกสาวกำลังจะโตเป็นสาวอะลูก หนูกลัวกันไหมลูกสาว

เวลาหนูไปเข้าห้องน้ำหนูกลัวอะไรมาก
ก็กลัวสัตว์ร้ายมันขึ้นมา
บ้านของเรามันอยู่ห่างจากบ้านหลังอื่นไหม

แล้วเวลาหนูเข้ากันหนูไปกันพี่น้องไหมหรือว่ายังไงต้องมีคนเฝ้าข้างหน้าห้องไหม
ไม่ค่ะ ก็ไปเข้าคนเดียว
ยังไงถ้าเผื่อว่าจำเป็นต้องอาบจริงนะลูกเวลาผัดผ้าผัดผ่อนควรจะเฝ้า
หรือถ้าไปห้องน้ำตอนนี้นะลูกถ้ามันยังแก้ไขอะไรไม่ได้หนูต้องไปด้วยกัน
แล้วต้องมีอีกคนยืนเฝ้าเพราะไว้ใจใครไม่ได้จริงนะลูกห่วงไหมน่ะห่วงเขาไหม

กลัวอันตรายจากการเข้าห้องน้ำค่ะ
ขนาดตัวแม่เวลาที่เดินไปเข้าไปอะไรอย่างนี้ก็ยังลำบากห่วงใครมากที่สุดเนี่ยทั้ง

เด็กลูกตอนนี้ห่วงพ่อมากแค่ไหนมีอะไรอยากจะบอกกับพ่อกันไหม
รักพ่อครับ อยากกราบพ่อสักครั้งหนึ่งครับ ผมรักพ่อ

อยากให้พ่อสู้ค่ะให้พ่อหายเร็ว

โน่งด้วยนะลูก ขยันนะลูกตั้งใจหน่อย
พ่อกับแม่เหนื่อยกว่าเราเยอะเห็นไหมลูกแม่
ต้องฟันสมุนไพรจักนะเขาเหนื่อยนะ
เราต้องทำให้แม่และพ่อภูมิใจนะลูกนะ
พ่อครับวันนี้ถ้าได้ทุนไปต่อชีวิต

ผมไม่อยากทำคนเดียว คุณผู้ชมครับฝันร้ายไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปหรอกครับ
ผมเชื่อว่าสักวันเราจะตื่นจากฝันร้าย
แน่นอนถ้าเราเข้มแข็งและอดทนและวันนี้ครับอาจจะเป็นโอกาสที่ครอบครัวของพ่อนกนะฮะ
จะได้ตื่นจากฝันร้ายที่ยาวนานมาร่วมปีด้วยการพิธีโจทย์ทั้งหมดสี่ข้อ
เพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทจะได้หรือไม่เอาใจช่วยกันนะครับ
ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับและวินาทีต่อไปนี้นะครับ
จะเป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของพ่อนกจากจังหวัดปลาจินบุรี
จะมากู้วิกฤตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อเพื่อพิชิตเงินรางวัลสูงสุดหนึ่งล้านบาท
วันนี้ครอบครัวเตรียมตัวมาดีไหมครับ ดีนะครับช่วยกันนะ ดีครับ
เพียงแค่คนละข้อวางเรื่องให้ถูกคนเท่านั้นเองนะครับ
ผมคิดว่าไม่น่าจะพลาดเงินหนึ่งล้านบาทในวันนี้นะครับ
นกครับพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพ่อนกมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ พร้อมครับ
คำถามมีด้วยกันทั้งหมดห้าเรื่องในห้าเรื่องนี้ถ้าพ่อมั่นใจเรื่องไหนพ่อตอบเรื่องนั้นแล้วเก็บเรื่องที่เหลือไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัวนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ

เรื่องที่สามโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเจ็ด

เรื่องที่ห้าสังทองศรีใส

จริงแล้วบ้านเราเนี่ยมีความรู้เชี่ยวชาญในในเรื่องสมุนไพรใช่ไหมครับพ่อ

อยู่มานานครับหลายปีครับ
เพราะปลาจีนบุรีจะมีโรงพยาบาล
เจ้าพระยาอภัยภูเบศ เจ้าพระยาอภัยภูเบศร
ซึ่งแสดงว่าคนในระแวกนั้นเนี่ยก็จะทำเกี่ยวกับสมุนไพรด้วย

เป็นการช่วยเหลือกระตุ้นชาวบ้านด้วยใช่ไหมครับพ่อ

ตัวพ่อเองพ่อชอบในเรื่องสมุนไพรไหมครับ

พ่อเคยเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วรักษาด้วยสมุนไพรหายไหม?

ปลูกอะไรบ้างสมุนไพรอะไรบ้าง
มีข่าตะไคร้หัวละพาพริกมะเขือครับ
เอาละครับเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรนะครับพ่อ

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ผู้ที่เป็นโรคโลหิตจางโรคหืดและโรคความดันโลหิตต่ำ

ข้อความข้างต้นหมายถึงสมุนไพรชนิดใด

ตัวเลือกที่สองว่านชักมดลูก
ตัวเลือกที่สามกระวาน
ตัวเลือกที่สี่ชุมเห็ดเทศ
ผมมีความรู้เรื่องสมุนไพร จากโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
เพราะเมียผมทำงานอยู่นั่น
พอเจอโจทย์ข้อนี้เข้าทางผมเลยครับ
ตัวเลือกที่สอง ว่านชักมดลูกครับ
ตัวเลือกที่สองว่านชักมดลูกครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะพ่อนะ
นกยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องเนยแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องเนยขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง

เรื่องโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเจ็ด

ถ้าอย่างนั้นขอเชิญน้องเนยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ปกติกรอกแกรบอยู่ที่ไหนลูก
ที่กลุ่มสมุนไพรบ้านดงบังค่ะ

แกรบที่หนูได้มานี่ก็คือแกรบจากโรงศรี
เข้าไปรับซื้อมาค่ะ ที่เขาทำขาย
เขาก็จะมาเทเอาไว้เป็นตันก็ว่ากันไป

แบถุงที่เขาเหมือนที่เขาไปปลูกต้นไม้เนี่ยใช่ไหมลูก
ที่เขาจะไปทำเป็นปลูกต้นไม้อะนะ
เอาละเรื่องแกรบนะลูกนะพร้อมไหม

และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
ถังแกรบนะฮะแล้วก็มีถุงใส่ด้วย

อันนี้ใช่ไหมลูกก็จะกรอบประมาณนี้เหรอ?

นะอ๋อถุงเขาจะเจาะไว้อย่างนี้แล้วอะใช่ป่ะ

เดี๋ยววันนี้ต้องกรอกแบบนี้ต้องการผู้ช่วยไหม

เชิญน้องโหน่งมาเป็นผู้ช่วยครับลูกมา

และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
กรอกแกรบใส่ถุงจำนวนสามสิบถุงภายในเวลาสามนาทีครับ
ปกติหลังเลิกเรียนนะคะ หนูก็ไปก่อแกบกับน้องค่ะ
กรอกตั้งแต่เลิกเรียนจนถึงห้าโมงค่ะ
พอเจอโจทย์ข้อนี้หนูก็มั่นใจว่าหนูทำได้ค่ะ
กรอกกันคนละสิบห้าถุงพอเราใส่เต็มสักห้าถุงแล้วเราก็วิ่งไปวาง
พอครบปั๊บวิ่งไปตีละครั้งเพื่อหยุดเวลานะ

ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ

เชียร์
แล้วของหนูเหลืออีกห้าลูก

อีกชุมนึง

แค่วคล่องว่องไวกันดีเนอะ
ดีเนอะคิดว่าทำได้ไหมเนย

แบ่งกันชัดเจนเนอะคนละ

เนยจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องนิวแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องนิวขึ้นมาตอบ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง
คือเรื่องโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเจ็ด

เรื่องโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเจ็ดค่ะ
โรงเรียนไทยรัฐวิทยาเจ็ดนะครับ
ขอเชิญน้องนิวมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ

ก็ให้พ่อไปส่งค่ะ

เอาล่ะถ้าเคยเห็นต้องสมาธิดีนะคะลูกค่ะ

เพราะคำถามของเราเกี่ยวกับเบอร์โทรของโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเจ็ดนี่แหละครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
หมายเลขสี่ตัวท้ายของเบอร์โทรศัพท์โรงเรียนไทยรัฐวิทยาเจ็ดคือหมายเลขใด

หนูเคยเห็นเบอร์โทรศัพท์ผ่านทางใบอนุญาตของโรงเรียน

ตัวเลือกที่หนึ่งศูนย์สี่เจ็ดแปดครับ

เหลืออีกหนึ่งคนอีกหนึ่งข้อ
เพราะฉะนั้นนิวจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

พี่นุแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พี่นุคะ
ระหว่างเรื่องบ้านของเราและเรื่องสังทองสีใส

ขอเชิญพี่นุ่มมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
บ้านหลังนี้อยู่มากี่ปีแล้วลูก

เพราะฉะนั้นก็ผูกพันรู้จักทุกซอกทุกมุมของบ้านยังลูก

เวลาไปไหนมาไหนสัญจรโดยอะไร

เรียกเหมือนที่บ้านเราเลยเรียกรถเครื่อง

แล้วคันนี้ซื้อมานานหรือยัง

ซื้อมาปีประมาณปีนึงแล้วครับ

พ่อครับ พ่อแม่ครับ

กุญแจมอเตอร์ไซค์ห้อยกับพวงกุญแจไว้ด้วยใช่ป่ะ

แล้วเอาแล้ว

เกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซคันนี้แหละคู่ชีพ
แต่เป็นเกี่ยวกับพวงกุญแจของรถมอเตอร์ไซคันนี้
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สัตว์ที่ห้อยอยู่บนพวงกุญแจมอเตอร์ไซคันนี้คือสัตว์อะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งกระต่าย

ตัวเลือกที่สามแมว
ตัวเลือกที่สี่ปลา

ตัวเลือกที่สองเป็ดครับ

ตอบครบหมดแล้วนะฮะสี่ข้อคุณผู้ชมครับ
เพราะฉะนั้นเรามาลุ้นกันว่าครอบครัวของพ่อนกนะครับ
จะสามารถคว้าทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่

จะตัดสินอนาคตครอบครัวของพ่อนกนะครับ
จากจังหวัดปราจีนบุรีว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไร

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เรายังมีของขวานสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา

จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นขายตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
โดยกุญแจแต่ละดอกจะมีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาที
จะเลือกส่งคนในครอบครัวมาตามจำนวนกุญแจหรือมาเพียงคนเดียวก็ได้
ภายในตู้โบนัสจะประกอบไปด้วย

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

วันนี้มีแต่ได้กับได้จะได้มากหรือได้น้อยเท่านั้นเองนะครับ
ขอให้โชคดีทั้งสี่ข้อในวันนี้นะครับ
พร้อมไหมครับคุณพ่อคุณแม่คุณลูก

ถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังเฉลยไปพร้อมกัน
ผมก็เลยต้องแบ่งเวลาช่วงเวลาที่ไม่ได้ไปเรียนหนังสือครับ
ไปทำงานช่วยพ่อแม่หาเลี้ยงครอบครัวครับ
ภาษาแรงสูงครับบางวันผมไม่สบายผมก็ต้องไปครับ
ถ้าผมไม่ไปทำก็ไม่มีรายได้มาช่วยครอบครัวครับผม
สัตว์ที่ห้อยอยู่บนพวงกุญแจมอเตอร์ไซค์นี้คือสัตว์อะไร

ถูก
ถ้าจะลุ้นเงินหนึ่งล้านบาทต้องถูกตั้งแต่ข้อแรกเป็นต้นไปนะครับ
ถูก

ในสัตว์สี่ชนิดเนี่ยก็คือเป็ดแน่นอน

พ่อรถเราเรารู้ไหมว่าเป็นอะไร

ครอบครัวของพ่อนกจากปลาจินบุรีนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาท
และกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
ผมจะเฉลยข้อต่อไปนะครับคุณผู้ชม
จากเรื่องสมุนไพรครับ

ถ้าหนี้หมดครอบครัวก็จะดีขึ้น
ถ้ามีเงินเหลือจากการใช้หนี้แล้ว
ผมจะเก็บไว้ให้ลูกเรียนหนังสือ
ผู้ที่เป็นโรคโลหิตจางโรคหืด
และโรคความดันโลหิตต่ำ

ข้อความข้างต้นหมายถึงสมุนไพรชนิดใด

ผู้ที่เป็นโรคโรหิตจางโรคหืด

ไม่ควรรับประทานทองพันชั่ง
ทองพันช่างช่วยดับพิษไข้
มีส่วนช่วยในโรคผิวหนัง

และฆ่าพญาตินะฮะ

ปราจีนบุรีได้รับเงินทุนสะสมอยู่ที่
และกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก

เวลาข้าวหมดก็ไม่มีเงินซื้อค่ะ

พ่อก็ช่วยเหลืออะไรตัวเองไม่ค่อยได้
กรอกแกรบใส่ถุงจำนวนสามสิบถุง
ภายในเวลาสามนาที
ทำได้หรือไม่ได้ครับ

เราให้เวลาว่าสามนาทีใช้เวลากันไปนะฮะพี่กับน้องใช้ไปสองนาทีสี่สิบสี่วินาทีครับ
ทำไปได้แล้วตอนนี้นะฮะเป็นสองข้อนะครับครอบครัวของพ่อนกจากปลาจีนบุรีได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
เหลืออีกหนึ่งข้อ ข้อนี้แหละครับเราไม่ได้ลุ้นเงินล้าน
แต่เราได้ลุ้นเงินแสนในข้อที่เหลือนี้นะครับก็ภาวนาและเอาใจช่วยนะครับ
ขอให้โชคดีในวันนี้นะครับเรื่องที่เหลือนั่นก็คือเรื่อง
โรงเรียนไทยรัฐวิทยาเจ็ดครับ ไปช่วยเก็บสมุนไพรนำไปล้าง
และนำไปตาก ตากเสร็จแล้วก็นำไปอบ แล้วก็นำใส่ถุงไปส่งโรงพยาบาลค่ะ
หนูก็เป็นห่วงพ่ออยากให้พ่อหายดีกลับมาเป็นเหมือนเดิมไปไหนมาไหนได้
หมายเลขสี่ตัวท้ายของเบอร์โทรศัพท์โรงเรียนไทยรัฐวิทยาเจ็ดคือหมายเลขใดนะฮะ
เลือกตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ ศูนย์สี่เจ็ดแปด

ถ้าถูกข้อนี้นะครับหนึ่งแสนบาทนะแล้วได้กุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกนะครับ

หมายเลขสี่ตัวท้ายของเบอร์โทรศัพท์โรงเรียนไทยรัฐวิทยาเจ็ดนะครับ
คำตอบที่ถูกต้องคือตัวเลือกที่สี่

เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับครอบครัวของพ่อนกจากปลาจีนบุรี
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท
และกุญแจต่อชีวิตสองดอก
ตอนนี้ครอบครัวของเรามีสิทธิ์เลือกกุญแจไขตู้โบนัสสองดอกด้วยกัน

ขอให้โชคดีในการขายครั้งนี้
กุญแจดอกที่หนึ่งถ้าขายใช้เวลาไปเยอะดอกที่สองจะกดดันทันที
ถ้าไขไม่ออกให้รีบเปลี่ยนตู้ทันทีนะครับอย่ามัวเสียเวลากับเขา
แต่ตอนนี้หนูจะต้องเลือกก่อนว่าจะเลือกกุญแจดอกไหน

มาลุ้นไปพร้อมกันนะครับว่าโบนัสหลังตู้นั้นจะได้กลับไปบ้านเท่าไหร่ในวันนี้นะครับ
ผมจะเลือกเปิดจากตู้หมายเลขสามก่อนนะครับว่าจะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่า

หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น

หมื่น หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น

เท่าไหร่

คือ ห้าพัน

คือ หนึ่งหมื่น

เท่าไหร่

ฝันร้ายที่สุดอย่างหนึ่ง ที่ไม่มีใครอยากเจอ
แต่ก็ยากที่จะหลีกเลี่ยงก็คือความเจ็บไข้ได้ป่วยนั่นเอง
แต่ถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยทางออกที่ดีที่จะพาเรารอดจากวิกฤตของสุขภาพได้
นั่นก็คือกำลังใจจากครอบครัวและกำลังใจจากผู้ป่วยเองนะครับ
คุณผู้ชมก็สามารถร่วมเป็นกำลังใจให้กับพ่อนกและครอบครัวได้เช่นกันนะครับ

ขออนุญาตนะครับถ้าเกิดว่าใครที่พร้อมอยากจะช่วยครอบครัวของพ่อนกนะครับ

ออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านหน้านี้นะครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมรายการของเราในวันนี้
ขอให้พ่อและแม่และเด็กนะลูกมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ
ให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาคุณพระคุ้มครองครับขอบพระคุณครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตนั้นพบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมชายามิดชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
ช่วงที่ทำงานเนี่ยรู้สึกปวดหลังมันปวดลงมาท้องน้อยตรวจเจอว่าเป็นกรวยไตอักเสบอะจ้ะ

มันรู้สึกแสบท้องทนไม่ไหวครับพอไปโรงพยาบาลเขาตรวจดูบอกไส้ติ่งพอเริ่มกลับมาทำงานได้ สองสามวันแค่นั้นเองครับ
แผลมันยังไม่หายดีไง เปิดดูเลือดมันไหลออกมาต้องไปเย็บซ้ำอีกทีหนึ่ง
เสียบปลาหมึกจำนวนยี่สิบไม้ภายในเวลาสามนาทีได้หรือไม่ได้ครับ